ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงบ่ายๆสำหรับผลการจับสลาก แบ่งกลุ่มฟุตบอลอาเซียนคัพ นะครับ ค่ะอืม ค่ะ
ชิงแชมป์แห่งชาติของทวีปอาเซียนซึ่งเราเป็นแชมป์ทั้งหมดเนี่ยห้าสมัย
แล้วก็เป็นแชมป์ในสองสมัยหลังสุดติดต่อกันมาแล้วนะครับ
ซึ่งงานหนักมันเกิดขึ้นในทุกสองปี
เพราะว่าหลายชาติอยากจะล้มเราแล้วก็ทุกชาติ

ซึ่งผลการจับสลากนะคะเราก็ได้อยู่ในกลุ่มบี
ก็จัดพิธีการจับสลากการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับนี่แหละ
ก็จัดขึ้นที่กรุงจักรต้าประเทศอินโดนีเซียนะคะ
ซึ่งปีนี้ก็ปรับรูปแบบการแข่งขันนิดหน่อย
จากปีก่อนก่อนนะคะที่ตอนรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย
ก็จะมีการแบ่งมีเจ้าภาพร่วม
แต่ว่าปีนี้ไม่มีแล้วก็จะกลายเป็นเล่นเย่าสองนัดเยือนสองนัดแทน
ก็คือกฎิกาพวกนี้เขากำหนดมาเพื่อให้แต่ละประเทศได้มีโอกาสจัดการแข่งขัน
แล้วก็เพิ่มมูลค่าทางการตลาดเรื่องของแฟนบอลที่จะเข้าชมด้วยนะครับ
ก็กระจายการจัดการแข่งขันให้ทั่วทั้งภูมิภาคนั่นแหละ
ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับการแข่งขันเนี่ยในรอบรองถึงรอบชิงก็จะเล่นแบบระบบเย่าเยือนตามเดิม
ก็คัดเอาที่หนึ่งแล้วก็สองของสายสายละห้าทีมนะครับ
ดังนั้นผลการจับสลากเราก็ไล่เรียงกันไปเลย
แล้วก็ทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับต้องดูกันระหว่างบูไนกับทางตีมอลเลสเต้ซึ่งจะแข่งขันนะครับ
คัดเลือก เพื่อหาหนึ่งทีมในระหว่างวันที่สามแล้วก็สิบเอ็ดกันยายนเขาจะเล่นเย่าเยือนสองนัดนะครับ
หนักทั้งหมดแหละครับจริงหลายคนแบบในโลกอินเทอร์เน็ตบอกว่า
เราก็อยู่สายค่อนข้างเบานะผมว่าฝั่งนู้น

ถ้าเล่นถ้าเล่นฟอร์มไม่เข้าฝั่งเนี่ยเป็นตายเท่ากันนะครับ
มาดูโปรแกรมโปรแกรมการแข่งขันกันหน่อยแล้วกันนะคะ
พฤษภาคมสำหรับทีมชาติไทยนะคะ

เดี๋ยวต้องตัดตัดกันอย่างที่ผมบอกไป

ใครชนะนะครับก็จะเจอกับไทย
วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็จะเจอกับอินโดนีเซีย
นัดต่อไป ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะออกไปเยือนฟิลิปปินส์

พบกับสิงคโปร์ค่ะซึ่งอย่างที่พี่เจบอกไป
กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มก็จะผ่านเข้าไปสู่ในรอบรองชนะเลิศ
ซึ่งเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกก็จะมีแข่งในวันที่หนึ่งหรือว่าสองธันวาคม
แล้วก็จะไปเล่นในวันที่สองนัดที่สองก็คือ ห้าถึงหก ธันวาคม
ส่วนเกมรอบชิงชนะเลิศแข่งสองวันเหมือนกัน
วันแรกคือวันที่สิบเอ็ดและก็สิบห้าธันวาคมค่ะ
ก็เน้นย้ำนะครับโปรแกรมของเราเล่นในบ้านเจออินโดนีเซียสิงคโปร์
แต่จริงแล้วถ้าไปเยือนอินโดน่าสนุกเหมือนกันแต่ก็ดีครับ
ถ้าเกิดมาอยู่ที่นี่เราก็จะได้ดูของดีโดยที่ไม่ต้องเดินทาง
ก็ติดตามกันได้สำหรับอาเซียนคลับเพราะว่ามันเป็นรายการที่มีคะแนนสะสมอันดับโลก
แล้วก็ต้องดูว่านักเตะเราที่บอกกันไว้เจอุ้มมุ้ย ตองอาจจะกลับมาจะกลับมา
เดี๋ยวตรงนี้มีโอกาสพูดคุยกับทางโค้ชเฮงด้วย

เราถือว่าเป็นแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคลับมากที่สุด

จนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งเราก็อยู่โถสอง

วันศุกร์ก็จะรู้แล้วว่าการทำงานของสมาคมจะเป็นยังไง
เมื่อรู้แล้วว่าทีมคู่แข่งทั้งสองรายการมีใครกันบ้างนะครับ
เราเป็นแชมป์ตามหน้าจอห้าสมัย
ส่วนสิงคโปร์นะคะเป็นแชมป์รองลงมาคือที่สี่สมัย
นอกจากนี้ก็มีเวียดนามกับมาเลเซียที่ได้แชมป์กันไปทีมละหนึ่งสมัย